คดีของคุณแตงโมนะฮะยังติดตามหลายมิตินะครับ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นดราม่าในโซเชียล
ประเด็นคนในครอบครัวแล้วก็ประเด็นทางคดีนะฮะ
ทางคดีเนี่ยโอ้โหแว่วออกมาเหลือเกิน
ว่าวันพรุ่งนี้มารืนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการแถลงปิดสำนวนคดีนะครับ

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับบุคคลเพิ่มเติมอีกนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้จะเรียกว่าอะไรดี
ดอดไปหรือว่าย่องไป
หรือแอบ แต่เขาก็ไม่ย่องเขาไม่ เขาไม่ ไปแบบเงียบ
นะแต่เข้าไปเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ตอนออกมาเนี่ยนักข่าวรู้ เห็น
เออนะฮะแต่จำรถได้แหละฮะนี่คือรถของไฮโซปอนะครับ
คือเมื่อวานนี้ตำรวจได้เรียกผู้ที่อยู่บนเรือทั้งห้าคนนะ
มาสอบปากคำแบบเงียบๆที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งถนนวิภาวดีรังสิต
ไม่ได้ไปที่สพเมืองนนทบุรีนะมาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะฮะ
โดยประมาณบ่ายสองยี่สิบห้านาทีรถตู้ป้ายแดงขับเข้ามาในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
จำได้เลยสีดำคันนั้นคือของไฮโซปอร์
จากนั้นไม่นานไฮโซปอลหรือว่านายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ก็เดินออกมาจากตัวอาคาร
ก่อนจะขึ้นรถตู้แล้วขับออกไปทันทีคุณ

ต่อมาเวลาประมาณบ่ายสามโมงสิบห้านาที
กระติกครับนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์นะครับ

แล้วก็มาในฐานะพยานของคดี
มาที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วเช่นเดียวกัน

ว่าการเรียกคนบนเรือทั้งห้าคนมาสอบปากคำอีกครั้งเนี่ย
เพราะมีคำสั่งจากพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข ผบตรฮะ
ให้เร่งคลี่คลายคดีแตงโมให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้
ทุกประเด็นต้องมีคำตอบให้สังคมให้สิ้นสงสัย
นี่คำของทางตำรวจเขานะให้สิ้นสงสัย
และให้รายงานความคืบหน้าในการสอบสวน
ต่อ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทุกวัน

การสอบปากคำทั้งห้าคนครั้งนี้นะฮะ
เพื่อบันทึกคำให้การลงในสำนวนสอบสวน
และเซ็นเอกสารยืนยันยืนยันคำให้การเป็นครั้งสุดท้าย

เพราะถือว่าคำให้การทั้งห้าคนก่อนหน้านี้
ถือว่าถือได้ว่าแค่บอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้น

ต้องเซ็นเอกสารยืนยันคำให้การเป็นครั้งสุดท้าย

ขณะนี้การสอบสวนของตำรวจถือว่าครบถ้วนแล้ว
โดยสรุปว่าการตายของคุณแตงโมนิดาเป็นอุบัติเหตุ

แต่นี่เป็นรายงานข่าวในเชิงลึกเชิงลับออกมานะครับ
ว่าการตายของคุณแตงโมนิดาเป็นอุบัติเหตุ
คำให้การของพยานในที่เกิดเหตุทั้งห้าคนสอดคล้องกัน
เชื่อได้ว่าคุณแตงโมพลัดตกท้ายเรือ
และคำให้การของแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
ที่ไม่มีเรื่องความโกรธแค้นใดกับผู้ตายมาก่อน
ที่ให้การว่าคุณแตงโมไปนั่งปัสสาวะ

หลังจากปัสสาวะเสร็จกำลังใช้มือจับขาแซน
เพื่อพยุงตัวขึ้นมาโดยที่แซนเองก็ไม่ทันระวัง
จึงทำให้แซนเสียหลักถลายลื่นขณะที่นอนอยู่
ทำให้คุณแตงโมและแซนพยายามพลิกตัวไม่ให้หล่นลงน้ำ
แซนพยุงตัวไว้ได้
แต่แตงโมพลิกตกไปด้านซ้ายของเรือ
ก่อนจะจมหายไปในแม่น้ำ
จากนั้นแซนจึงตะโกนบอกคนอื่นบนเรือว่าแตงโมตกน้ำ
แล้วจึงมีการรีบวนเรือกลับค้นหาทันที
และคำให้การของพยานทุกคนบนเรือ

พบเส้นผมที่ซอกเบาะด้านซ้ายท้ายเรือ
เมื่อตรวจพิสูจน์แล้วพบว่าเป็นเส้นผมของคุณแตงโม
ซึ่งไปตรงกับการจำลองเหตุการณ์

เทียบกับบาดแผลที่ขาทั้งสองข้างของคุณแตงโม

ทางตำรวจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม

ว่าจะดำเนินคดีกับใครหรือข้อหาอะไร

และตรวจสอบสำนวนจนครบทุกประเด็นแล้ว
ก็จะส่งมอบให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นผู้แถลงข่าวปิดคดีต่อไป

ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการรายงานในเชิงลึกนะฮะ

ก็ต้องฟังการแถลงปิดคดี
ถ้าพบตรจะแถลงเอง

โอ้นี่คือทิศทางแนวการสอบสวนเนี่ย
มาลักษณะอย่างที่คุณสืบสกุลพี่บุ๊คได้เล่าไป
แล้วคนบนเรือก็ให้ปากคำมาแบบนี้นะคะ